ส่วนภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐนะครับได้เร่งออกมาตรการรับซื้อข้าวจากชาวนา
ตามราคาที่เข้าร่วมโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว
ก่อนที่จะนำมาบรรจุถุงขายทั่วประเทศ
เพื่อช่วยรักษาราคาข้าวไม่ให้ต่ำไปกว่าปัจจุบัน
และลดจากราคาปกติร้อยละ สิบถึงสามสิบ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
เพื่อกระตุ้นการซื้อข้าวของผู้บริโภคให้เพิ่มขึ้น
เกษตรกรกลุ่มนี้เป็นเกษตรกรที่เข้มแข็งหนึ่งกลุ่ม
ซึ่งเขารวมตัวกันปลูกข้าวหอมมะลิอินซีนะคะอินซีด้วย
แล้วก็ ปลูกเองเก็บเกี่ยวเองสีเองใส่ถุงเองทำแบรนด์เอง
ตอนนี้เราจำหน่ายอยู่ในประมาณสองร้อยกว่าสาขา
จำหน่ายมาประมาณสักเกือบสองเดือนแล้วค่ะ

เราช่วยรับซื้อตรงจากเกษตรกร
ก็เชิญชวนทุกท่านมาซื้อด้วยค่ะ
การรับข้าวจากเกษตรกรมาจำหน่ายบนชั้นวางของ
จะเป็นการช่วยเหลือกเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับ
และจะเป็นช่องทางที่มีสินค้าจำหน่ายตลอด

เจรจากับกลุ่มเกษตรกรรายอื่น
เพื่อนำข้าวสารมาจำหน่ายเพิ่มเติม

ก็มีศักยภาพในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

กำลังเร่งรับซื้อข้าวจากชาวนา
ตามราคาจำนำยุ้งฉางของรัฐบาล
เพื่อนำมาสีแปรรูปก่อนบรรจุถุงจำหน่าย

ร่วมนำไปจำหน่ายด้วยทั่วประเทศ
เพื่อช่วยพยุงราคาข้าวไม่ให้ตกต่ำไปมากกว่านี้

ประกอบไปด้วยมาตรการพักชำระหนี้เงินต้น
และลดดอกเบี้ย สอง ปีได้ประโยชน์ สอง ล้านราย
มาตรการช่วยเหลือลดต้นทุนผลิต หนึ่งพัน บาทต่อไร่
ได้ประโยชน์ สามล้านเจ็ดแสนราย
มาตรการประกันภัยข้าวนาปีได้ประโยชน์ สามสิบ ล้านไร่
มาตรการสินเชื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม

และมาตรการสินเชื่อชะลอการขายข้าวนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพันห้า
วงเงิน สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทได้ประโยชน์ สอง ล้านรายครับ